คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะมีแผ่นดิน
ไหวติดต่อกันกว่าสิบครั้งค่ะศูนย์กลางอยู่ที่
อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะคะสูงสุดเนี่ยวัดได้ขนาด
สี่จุดเก้า ชาวบ้านในพื้นที่ก็ตกใจนะคะเพราะว่าสั่นสะเทือน ครับ

ต่างๆก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายค่ะกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นต่อเนื่อง
ครั้งนะคะ อันนี้นับถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีที่ผ่านมานะคะ ศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ครั้งแรกเนี่ย
เกิดขึ้นเวลา สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีขนาด สองจุดหนึ่ง ความลึก หนึ่ง กิโลเมตรและครั้งสุดท้าย
ล่าสุดก็คือครั้งที่สิบแปด สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที
ขนาด สองจุดห้า ความลึก สิบ กิโลเมตร
แต่ว่าครั้งที่แรงสุดน่ะนะคะคือครั้งที่สิบสี่
ขนาดความรุนแรง สี่จุดเก้า ความลึก สิบ กิโลเมตร
แรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นในครั้งนี้หลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนค่ะ
ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะทั้งเชียงใหม่เชียงราย
พยาวลำปาง ที่ลำปางเนี่ยมีประชาชนหลายตำบลของอำเภอวังเหนือ
รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว
แล้วก็ตื่นตกใจกันนะคะทางเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกัน
ก็เลยออกตรวจสอบสำรวจความเสียหายในพื้นที่นะคะ อ๋อนี่บางบ้านนี่ร้าวเลย
ใช่ค่ะ จริงก็รู้สึกได้แบบชัดเจนเลยนะคะ ฝ้าเพดงฝ้าเพดานนี่หลุดหมด
นางสาวรัชกรสงวนพงศ์ในอำเภอวังเหนือก็ลงพื้นที่นะคะไปสำรวจความเสียหาย
ก็ต้องมีการรายงานต่อไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
สถานการณ์ยังคงเกิด อาฟเตอร์ช็อก อย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม
มีรายงานจากศูนย์ครูครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
เทศบาลตำบลวังเหนือลำปางบอกว่าช่วงกลางวันเนี่ย
น้องเด็กนักเรียนอนุบาลกำลังนอนกันอยู่นะคะ
แผ่นดินไหวครับอาคารเรียนนี่สั่นเลยนะคะ
สั่นจนได้ยินเสียงของเสาปูนคอนกรีตอะเสียงลั่นเลยอะ
น้องน้องตกใจตื่นกันหมดเลยนะคะอืมเนี่ย
กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าตอนนี้ก็เฝ้าระวังติดตาม
เกิดแผ่นดินไหวอย่างใกล้ชิดค่ะสำหรับแผ่นดินไหวในครั้งนี้
เกิดจากรอยเลื่อนพยาวพาดผ่านจังหวัดพยาว
ลำปางและเชียงรายนะคะ ก็โชคดีไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต